คุณผู้ชมคะแม้ว่าเราจะนำเสนอข่าวแบบนี้
ให้ได้ยินให้ได้ฟังกันบ่อยเหลือเกินนะคะ

โอนไวโอนเร็วใจป่า เออ คนนิสัยแบบเนี้ย
หลอกให้รักแล้วก็หลอกให้โอนเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะลักษณะพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย
เป็นพฤติสาวชื่อว่านาเดียหลอกให้โอนเงินให้
เงินไปกว่าสองล้านบาทที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็เลยไป
ร้องทุกข์กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
แล้วก็มีการแถลงข่าวกันด้วยค่ะวันนี้
เอาข้อความแชทไลน์ที่มีการพูดคุยกับนาเดียสาวพริตตี้คนนี้
หลอกให้โอนเงินแล้วก็สลิปต่างเอามาให้นักข่าวเราดูค่ะ
เจ้าตัวเปิดเผยบอกว่ารู้จักกับพริตตี้สาวนาเดีย
ช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
รู้จักกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพอใจกันแล้วค่ะถูกใจกันแล้วค่ะ
จนมีการขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วก็แลกไลน์กัน
นาเดียอ้างบอกว่าตัวเธอเป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้า
นำเข้ารายใหญ่คุณผู้ชมทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูแบบนี้
เล่าไทม์ไลน์แบบนี้จะได้เข้าใจกันง่ายเนี่ยนะคะ
ทีนี้นาเดียตอนที่รู้จักกับนายโอโอนไวเนี่ยนะคะ
นาเดียบอกว่าตัวเธอเป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้า
นำเข้ารายใหญ่อยู่ที่ร้านอยู่แพลตินัมย่านประตูน้ำ
พอพูดคุยได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ประมาณเจ็ดวันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนี่นะ
วันที่ เจ็ด เมษายนค่ะเอาละปฏิบัติการโอนเริ่มปรากฏขึ้น
ครั้งค่ะครั้งแรก สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีโอนเงิน สองหมื่น บาท
ครั้งที่สองของวันที่เจ็ด สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีโอนเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท
ครั้งที่สาม สองทุ่มสิบเอ็ดนาทีโอนเงิน สี่หมื่นสองพัน บาท
ก็รวมแล้วนับแล้วเนี่ยค่ะสักประมาณเท่าไหร่คะเก้าหมื่นกว่าบาท
บอกว่าไอ้เงินจำนวนนี้จะยืมไปลงทุนจากนั้นก็ตกลงเป็นแฟนกัน
แล้วตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่บ้านของนาเดีย
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะอันนี้คุณผู้ชมดูตามกราฟิกไปเลยนะคะ
โอนกี่ครั้งครั้งละเท่าไรวันไหนเราทำให้ดูกันแบบนี้
อันนี้ยอดรวมทั้งหมดค่ะรวมทั้งหมดตั้งแต่รู้จักกับนาเดีย
ปลายเดือนมีนาคมจนกระทั่งก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ
โอนไปแล้ว หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เงินสดอีก สองแสนห้าหมื่น บาท

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวนะ
ว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อตกลงปลงใจเป็นแฟนกัน
ย้ายมาอยู่ที่บ้านของนาเดียแต่ระหว่างที่คบกันค่ะ
อยู่ที่บ้านของนาเดียวันดีคืนดีจู่มีตำรวจจากสนบึงกลุ่มเข้ามาเลย
มาจับกลุ่มนาเดียต่อหน้าต่อตาเลย

ตนเองเนี่ยโดนผู้มีอิทธิพลกลั่นแกล้งตอนนั้นยังไม่เอะใจ

แต่กำชับกำชานายโอเลยนะอย่าเข้าไปทักคนในร้าน

ทำไมต้องอย่าทักคนในร้าน ทั้งที่เป็นร้านของตัวเอง ทำไม
แต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร

จะต้องโอนเงินเข้าบัญชีของน้องชายของนาเดียทุกครั้ง
ไม่ได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีของนาเดียนะ

บอกว่าบัญชีเธอถูกอายัด
จนกระทั่ง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
ตัวนายโอคนที่ตกเป็นเหยื่อเริ่มสงสัย

ปลายทางที่รับโอนเนี่ยชื่อว่านายปิยะ
นาเดียอ้างว่าปียะเป็นน้องชายของเขา

คือใครกันแน่นะคะเป็นน้องชายนาเดียจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าใช่ก็ต้องถูกจับกลุ่มตัวด้วย
ถูกไหมเป็นผู้ร่วมขบวนการทีนี้นายโอ
คนที่ถูกหลอกเป็นเหยื่อเล่าต่อบอกว่า
เดือนที่ผ่านมาตัวเขาเองเริ่มสงสัยในตัวนาเดีย
ตัดสินใจไปที่โรงพักบึงกลุ่มเลยค่ะ

คุณตำรวจครับวันนั้นที่คุณตำรวจมาที่บ้านของนาเดีย
มาจับกลุ่มนาเดียเนี่ยแล้วนาเดียอ้างกับผมว่า

ตำรวจไปจับกลุ่มนาเดียเพราะอะไรเหรอ
ตำรวจตอบกลับมาบอกว่าถูกจับในคดีช่อโกง
ที่สุดแล้วก็เลยถึงบางอ้อว่าตัวเองก็คงถูกหลอกเหมือนกันเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เหมือนเจอตัวเขาแล้วก็เหมือน เอ่อได้มีการขอไลน์อะไรกันเงี้ยครับเบอร์ติดต่อครับ แล้วก็เหมือนเขาแสดงตัวว่าเขาเป็น เหมือนเอ่อค้าขายที่เป็นเหมือนเสื้อผ้านำเข้าจากจีนรายใหญ่ที่แพลตินัมมันนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุย
เหมือนเขาให้ดูให้หลงเชื่อครับในเรื่องที่เขาทำนะฮะ
ที่เขาทำธุรกิจที่จีนเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าครับ
พอเราได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าชอบคอกัน
รู้สึกเชื่อใจว่าเขาดูแบบว่า
ทำธุรกิจแล้วก็ทำงานเป็นคนเก่งอะไรอย่างนี้
เราก็ชอบคอกันแล้วก็หลังเนี่ยก็เหมือนเป็นแฟนกันนะฮะ

ก็ หลังหลังเขาเนี่ยเหมือน บอกว่าบัญชีเขาเนี่ย
โดนที่บ้านนะฮะที่เป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลอะไรอย่างนี้

ทีมข่าวของเราก็อยากให้เรื่องราวถูกนำเสนอสองฝ่าย
ก็เลยติดต่อไปที่พริตตี้สาวนาเดีย

ทุกเรื่องที่ผู้ชายคนนี้เล่ามาเธอถูกกล่าวหา

ในวันพรุ่งนี้จะจัดแถลงต่อสื่อมวลชน
แล้วจะให้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
มาช่วยเหลือเรื่องของคดีความด้วยถามคุณอัจฉริยะหรือยัง
ที่บอกว่าจะแถลงข่าวแล้วจะให้คุณอัจฉริยะช่วยเนี่ย
ถามคุณอัจฉริยะหรือยัง

คุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานกันต่อนะคะ